สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันกับเชอรี่แล้วก็พลอยเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงจะเจอกับเราสองสาวนะคะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกแซ่บกันก่อนเลยคู่นี้เสกโลโซกับคุณการวิภากรมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นอีกครั้งวันนี้เรามีภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน ด้วยนะ คะ ค่ะไปดูกันเลย ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่ครอบครัวสุขพิมายได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งห้าคนพ่อแม่ลูกนะคะ
ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณการวิพากรอดีตภรรยาของร็อกเกอร์ขี้โมโหคุณเสกโลโซ
พร้อมกับบอกเล่าช่วงเวลาสุดแสนอบอุ่นว่าเป็นการเซอร์ไพรส์น้องลอนดอนนี่ไงลูกสาวคนเล็กของทั้งคู่นะคะ
ที่ไม่ทราบมาก่อนว่าคุณพ่อจะมาด้วยแถมยังเอ่ยปากตามประสาเด็กๆว่าดีกันแล้วเหรอดีกันแล้วทำอะไรต่อ
ทำเอาแฟนคลับในโลกโซเชียลส่งเสียงเฮอยากเห็นครอบครัวสุขพิมายกลับมาเป็นบ้านที่อบอุ่นอีกครั้ง
หลังจากที่ต้องมีเรื่องบาดม้างทะเลาะวิวาทและมีคดีความกันมาเป็นแรมปีนะคะ
แถมยังโชว์ภาพบรรยากาศที่โต๊ะอาหารกันสดผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์อีกด้วย
เช่นเดียวกับคุณเสกโลโซนะคะที่ได้โพสต์ภาพการร่วมโต๊ะอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
พร้อมกับข้อความว่าดินเนอร์ร่วมกันครั้งแรกในรอบปีกว่า
โอ้โหงานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับตามมาคอมเมนต์
อยากเห็นทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งค่ะคุณ
ก็อยากให้อดีตคู่นี้ปล่อยวางให้อภัยซึ่งกันและกัน
รวมไปถึงบางความเห็นนะคะบอกว่าแสดงความยินดีแล้วก็เข้าใจสถานะว่าถึงแม้ว่าไม่อาจจะคืนดีกันได้
แต่ทั้งคู่ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกทั้งสามคนค่ะ
นี่แหละเนาะ

นี่ก็ถือว่าเป็นการเป็นสัญญาณที่ดีเนาะว่าครอบครัวนี้อาจจะกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้
ดีกันแล้วเหรออยากรู้ต่อเลย

แต่ว่าเห็นเป็นภาพน่ารักแบบนี้ก็ชื่นใจเหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวสุขพิมายด้วย
ไม่ว่าคุณจะกลับมาฐานะไหนแต่มีฐานะที่คุณทิ้งไม่ได้นั่นก็คือการเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเอง
ใช่ครอบครัวยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ
เห็นไหมล่ะลูกก็น่ารักลูกถามแบบนี้ทิ้งกันลง